ช่วยกันตามหาผู้หญิงคนหนึ่งหน่อยนะครับ
เพราะว่าไปหยิบเงินของสองสามีภรรยาเข้าไป
ใช่นะช่วงนี้ทุกคนก็ลำบากหมดนั่นแหละนะครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
มีสองสามีภรรยาเขาเดินมาตรงนี้นะครับ
อุ้มลูกน้อยมาด้วยนั่งอยู่ริมฟุตปาด
เพื่อรอเพื่อนโอนเงินมาให้เป็นค่ารักษาพยาบาลลูก
จะพาลูกไปโรงพยาบาลแต่ว่าเงินไม่พอนะครับ
ก็มารอเพื่อนโอนเงินไปมาให้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะไปกดเงินนะครับ
ระหว่างที่กำลังนั่งรอกันอยู่เนี่ยนะครับ
ฝ่ายภรรยาเนี่ยได้หยิบเงินที่มีอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทออกมานับ
แต่มันยังไม่พอหรอกต้องรอเพื่อนโอนมาให้เพิ่มอีกขอยืมเขานะครับ
แล้วก็เผลอวางไว้ที่พื้นแล้วทั้งคู่ลุกเดินออกจากจุดนั้นไป
โดยภรรยาลืมหยิบเงินไปด้วย นะฮะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นสวมหน้ากากอนามัยนะฮะ
แล้วเขาก็ ไปเจอเงินห้าพันหกร้อยบาท นะฮะก่อนที่จะหยิบไปเลยนะครับ
นี่ค่ะเห็นไหมฮะก้มหยิบแบบนี้นะคะ
มองซ้ายค่ะแล้วก็มองขวาแล้วก็เอาไปเลยฮะ
คือตอนที่สองสามีภรรยาเขามานั่งรอเพื่อนโอนเงิน
มาให้เพื่อจะกดเงินเนี่ย เขาก็เอาเงินที่มีอยู่ในตัวห้าพันหกร้อยบาท
เดี๋ยวจะพาลูกไปโรงพยาบาลเนี่ยมารอเพื่อนโอนเงิน
เอามานับเอามานับแล้วก็จังหวะเดินออกไปพอดี
ลืมเงินไว้ฮะผู้หญิงคนนี้มาเจอหยิบไปเลยครับ
โอ้โห คือผ่านไปสักนาทีหนึ่งจะเห็นว่าสองสามีภรรยา
ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปนะฮะก็ฝ่ายสามีเนี่ย
เขาโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไว้

อยากให้ผู้หญิงคนนี้เอาเงินกลับมาคืน
เพราะนี่คือเงินที่ต้องพาลูกไปหาหมอ
และเก็บไว้ซื้อข้าวซื้อนมให้ลูก
ทั้งครอบครัวมีเงินอยู่แค่นั้นนั่นแหละ
ขอให้สงสารกันหน่อย นี่โอ้โหจังหวะใส่หน้ากากอนามัยพอดีนะในช่วงเวลานี้
แต่ว่าเห็นรูปร่างลักษณะ หูคิ้วตาอะไรแบบนี้ก็รู้แล้วล่ะ
ว่าเป็นใครนะครับผู้หญิงคนนี้สองสามีภรรยาผู้โชคร้ายนี้นะครับ
ชื่อว่านายบัญเจิดทองตื้ออายุยี่สิบหกกับนางสาววิมลจันพักอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มวันที่สิบสี่เมษายน
หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพลาซ่าตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐม
นี่ฮะเขาก็มาทำภาพจำลองเหตุการณ์ให้เราดูนะฮะ
ดูสิลูกตัวนิดเดียวเห็นไหม
วันนั้นเนี่ยทั้งสองสามีภรรยาบอกว่าลูกวัยห้าเดือนเนี่ยกำลังจะพาไปหาหมอ
เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีให้นะทั้ง

ระหว่างนั้นภรรยาหยิบเงินที่มีอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัว ห้าพันหกร้อย บาทเอามานับ
แล้วลูกเนี่ยร้องไห้เสียงดังพอดีก็ผลัดกันอุ้มลูก
ภรรยาช่วงนั้นจังหวะที่ผลัดกันอุ้มลูกเนี่ยนะฮะลืมครับเอาเงินที่เพิ่งออกมานับเนี่ย
กำลังนับอยู่วางไว้บนพื้น แล้วก็คิดว่าสามีหยิบไปแล้ว
แต่ขณะที่กำลังจะไปควักเงินซื้อน้ำให้ลูกดื่มที่ร้านค้า
ห่างจากจุดที่นั่งแล้วพากันลุกไปเนี่ยภรรยาผลัดกันอุ้มลูกใช่ไหม

ห่างไปสิบเมตรมีร้านน้ำดื่มเนี่ยไปซื้อน้ำให้ลูก
ถึงรู้ว่าเอ้า ไม่ได้หยิบเงินมา ก็พากันวิ่งกลับมามาตรงจุดนั้นนะครับ
แต่ไม่เจอเงินแล้วนะครับแล้วก็เห็นผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ก็เลยรีบไปถามแต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าอ๋อไม่เห็นเหมือนกัน
ก็เลยไปขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุ ค่ะ
ก็ชัดเลยคนนั้นนั่นแหละ
แล้วผมมาหาพี่เขาตรงหน้าตู้เทมตรงนี้พี่เขาบอกว่า พี่ผม
ได้วิ่งมาถามพี่เขานะครับพี่เขาบอกว่าผมถามพี่เขาว่าพี่ครับ
พี่เจอเจอตังค์ตรงนี้บ้างไหมครับ ผมได้ทำตังค์หายไว้
พี่เขาบอกว่าเงินอะไรเหมือนพี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน
ตอนที่ผมไปถาม พี่เขาบอกว่าเงินอะไร ผมก็ผมว่าพี่ผมทำเงินหล่นตรงนั้น
พี่เจอเจอบ้างไหมครับเขาว่าไม่เจอเลยเงินอะไร
ไม่เจอแล้วพี่เจอใครมามาก่อนหน้านี้บ้างไหมครับ ไม่เจอเหมือนกันนะ
เขาพูดอย่างนี้แล้วพอดีผมก็วิ่งไปหาแฟนผมใหม่
แฟนผมก็แฟนผมก็เลยอุ้มลูกมาถามพี่เขาเหมือนกันทั้งที่แฟนผมอุ้มลูกมาถามพี่เขาแล้ว
พี่เขายังปฏิเสธคำเดิมว่าไม่เจอตังค์ตรงนี้เลย
ทั้งที่เขาเพิ่งหยิบไปแค่เวลาแค่ไม่ถึงวิด้วยมั้งครับตอนนั้น
นี่ฮะตอนนี้เขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สพเมืองนครปฐมเป็นหลักฐานแล้วนะครับ
แล้วสองสามีภรรยาคู่นี้นะคุณเข็มมาสอน
ตกงานนะทั้งผัวทั้งเมียตกงานจากเรื่องของโควิดสิบเก้า
ลูกห้าเดือนไม่สบายนะเงินค่าเช่าห้องยังไม่มีนะ
เงินจะซื้อนมให้ลูกตอนนี้ก็ไม่มี
นี่เงินห้าพันหกร้อยบาททั้งเนื้อทั้งตัวที่มีอยู่เนี่ย

แล้วภาพมันชัดขนาดนี้เอามาคืนเขาเถอะนะ